เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงแปดโมงเช้าที่ผ่านมา
ที่แถวประตูน้ำคือกลางเมืองเลยค่ะ

คันหนึ่งเป็นรถสีดำคันหนึ่งเป็นรถสีน้ำเงินนะคะ
เขาขี่กันมาแล้วก็ด่ากันไปด่ากันมา

แล้วลงไปต่อยกันกลางถนนกลางเมืองเลยอะค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น

เป็นภาพจากกล้องของรถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะคะ
เขาเห็นภาพเลยว่าจังหวะที่รถออกตัวจาก

คนซ้อนตะโกนด่าไปที่รถจักรยานยนต์

ครับ คนขับรถสีดำที่ถูกด่า
ก็ตะโกนด่ากลับในลักษณะท้าทายกัน
คนขี่รถจักรยานยนต์สีดำก็เร่งเครื่องตามไป
คนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
ก็ลงจากรถแล้วไปต่อยหน้าคนขี่รถจักรยานยนต์สีดำ
ทีนี้แหละก็เปิดฉากต่อยกันกลางถนนนะคะ

รถยนต์รถจักรยานยนต์นี่มีหมดนะฮะ
บอกว่าคลิปนี้เป็นของพี่ชายเขา
ฝากให้ลงในกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ เอ็กซ์แม็กซ์
เผื่อว่าทั้งสองฝ่ายต้องการคลิปต้นเรื่อง
ไว้ใช้เป็นหลักฐานในการทะเลาะวิวาท
พร้อมกับบอกว่าหลังขับออกจากสี่แยกไฟแดง
ก็เห็นทั้งคู่ตะโกนด่าทอกันไปมา
ก่อนที่จะจอดรถลงมาชกต่อยกัน
ซึ่งพี่ชายของคนโพสต์ก็ไม่รู้ว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไร
และใครเริ่มก่อนแต่ก็เอามาลงเอาไว้
จะได้เห็นข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้น
หน้า แล้วมันก็จอดต่อยกันตามคลิปเลยครับ อยู่ดีๆก็ทะเลาะกันข้างหลัง แล้วอยู่ดีก็มาจอดต่อยกันเลย ออกมาก่อนครับเพราะว่าต้องไปทำงานเดี๋ยวทำงาน
สาย งงเหมือนกันว่าเกิดอะไร ใช่ครับ แต่เหมือนมีตอนนั้นมีตำรวจอยู่ น่าจะเข้าไปห้าม

ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความมาลง
ทึกประจำวันมาเอาผิดอะไรกันอืม